ตามกันต่อค่ะคดีนี้วันนี้เนี่ยเกาะติดกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
เพราะว่าในที่สุดเนี่ยแม่ของน้องต่อเต่าก็เปิดปาก

เมื่อเช้าดิฉันคุยกับทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
บอกว่าเมื่อตอนกลางคืนที่ผ่านมาตัวแม่เด็กเองรับสารภาพแล้ว
ว่ามีการเอาลูกไปอาบน้ำแล้วก็พลั้งจนลูกตก

พอลูกชักตัวเองก็ทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยเอาลูกไปวางเอาไว้ตรงแม่น้ำ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะแต่กรณีที่ผู้หญิงคนนี้ค่ะ

หลายคนถามว่าก่อนหน้านั้นทำไมไม่สารภาพ

ใช่มีเหตุผลเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
แล้วก็นักจิตวิทยาได้มีการพูดคุย

ใช่มันจะสะท้อนไปถึงอะไรบางอย่าง

ครับแต่ในที่สุดค่ะเรื่องนี้แม่ของน้องต่อเต่า
ก็คือนางสาวนอนหนูสารภาพว่าช่วงตีสาม๓๐
วันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาเนี่ยตัวลูกชายเป็นไข้
ไข้สูงค่ะตัวร้อน สามสิบเก้า องศา
แล้วน้องตื่นขึ้นมาตีสามครึ่งใช่ไหมร้องไห้ไม่หยุดเลย
แล้วตอนตีห้าแม่เด็กก็เลยอุ้มลูกออกจากบ้าน

แต่ว่าช่วงเวลาที่อุ้มออกจากบ้านไป
เผลออุ้มแล้วลูกร่วงตกพื้น

แม่เด็กเองก็ตกใจก็เลยอุ้มลูก
เอามาทิ้งไว้ตรงริมคลองท่อเชื่อมกับแม่น้ำท่าจีน
ถามว่าจุดตรงนั้นน่ะคุณผู้ชมดูสิคะ
ลูกศรสีแดงที่เราชี้ว่านั่นคือจุดที่วางเด็กทิ้งไว้
อยู่ห่างจากบ้านไกลไหมร้อยเมตรนะคะ

ทีนี้พอแม่วางลูกไว้เนี่ยแม่ก็เดินกลับบ้าน
ตอนนั้นตกใจมากกลัวด้วย
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต

ตอนที่แม่เด็กคุยกับนักข่าวค่ะ
ทีนี้พอเราถามความคืบหน้าว่าถ้าเกิดเมื่อคืนรับสารภาพแล้ว

มันจะเหลือกระบวนการเดียวคืออะไรรู้ไหมฮะ

การค้นหาร่างเด็ก

นี่คือกระบวนการเดียวที่ต้องทำตอนนี้เลยนะฮะ

โจ๊กบอกว่าจริงการตามศพก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าอยู่ในแม่น้ำแต่ก็ต้องดำเนินการต่อค่ะ

ตำรวจก็ให้ตัวแม่เด็กนั่งรอที่ห้องสืบสวน
ถามว่าสีหน้าสีตาของแม่เด็กเป็นยังไงบ้าง

ต้องรอสหวิชาชีพมาร่วมในการสอบสวนด้วยนะคะ
โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกว่าตำรวจเชื่อว่าเด็กเสียชีวิต

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาดูข้อมูลจากหมออนามัย
ที่แม่เด็กเนี่ยพาเด็กไปหาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านวันเสาร์ที่สี่นะคะ
คือตอนค่ำตัวน้องมีไข้สูงสามสิบเก้าองศา
หมอยังแนะนำเลยว่าอุ๊ยเด็กแปดเดือน
ถ้ามีไข้สูงสามสิบเก้าองศาต้องไปโรงพยาบาลนะ

แต่แม่เด็กก็ไม่ได้พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ทีนี้การที่เด็กไข้สูง สามสิบเก้า องศา
อาจจะทำให้เกิดอาการชักทำให้เสียชีวิตได้
เรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องของพยานหลักฐานเจ้าหน้าที่มีครบหมดแล้วค่ะ
พยานบุคคลพยานแวดล้อมพิกัดจากโทรศัพท์มือถือ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือผลของเครื่องจับเท็จ
อันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าแม่เด็กโกหกตั้งแต่วันแรก
ส่วนเรื่องการค้นหาเด็กเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตีวงให้แคบลงนะคะ
จริงโอกาสจะเจออาจจะยากเพราะว่าผ่านมาหลายวัน
แต่วันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าการสอบปากคำของแม่เด็ก
จะมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบเพิ่มเติม
เพื่อที่จะนำผลการสอบมาประกอบสำนวนในชั้นสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมช่วงประมาณสักเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ทางด้านสารวัตรกำนันที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
คือนายนรงชัยเข็มทองดูสิคะ
มีการเอารถแบ็คโฮลมาช่วยขุดกอไผ่แห้ง
แม่น้ำท่าจีนตรงนี้เพื่อที่จะหาน้องวัยแปดเดือน
แล้วจุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับที่แม่เด็กรับสารภาพ

คือต้องหานะเผื่อว่าร่างของน้องยังติดอยู่ตรงกอไผ่แห้ง
แม่น้ำท่าจีนตรงนี้ค่ะดูสิการขุดหานี่ขุดหาอย่าเลยนะคะ

มันเป็นกิ่งไม้ที่ว่ามันยื่นไปในคลองไง
แล้วนักประดาน้ำไม่สามารถเข้ามาค้นหาได้
เดี๋ยวเราจะให้นักประดาน้ำค้นหาตรงนี้รอบครับ

น่าจะประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บพวกเศษพระเศษอะไรไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาด้วย
เวลาตักขึ้นมาสมมุติว่าติดติดสวะอันนี้ขึ้นมานะ
พวกเป็นเศษพระเศษอะไรเราก็เก็บไว้เจ้าหน้าที่กลับไปตรวจสอบอีกที
คุณผู้ชมฮะจริงเขายอมรับนะว่า
โอกาสในการที่จะหายากพอสมควร
เพราะอะไรฮะผ่านมาหลายวันแล้วกระแสน้ำตรงนี้ไหลเชี่ยว
เด็กร่างเล็กหายากกว่าร่างของผู้ใหญ่

คุณผู้ชมฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสักแปดโมงนะฮะ

เตรียมข้าวสารอาหารแห้งผลไม้และของไหว้

ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดนบันดาลให้เจ้าหน้าที่

สามารถขุดร่องน้ำและเคลียร์ผักตบได้
และขอให้เจอร่างของน้องต่อตรงคุ้งน้ำตรงนี้นะฮะ
อาจารย์เจบอกว่าวันนี้ไม่อยากจะพูดว่าเจอหรือไม่เจอนะ
แต่อยากจะพาน้องกลับบ้านมากกว่า
วันนี้ก็เลยมาทำพิธีเปิดดวงวิญญาณ
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำร่างของน้องขึ้นมา
อาจารย์เจจุดทูบสี่ดอก
แต่ปรากฏว่าทุกครั้งสี่ดอกติดแล้ว

พยายามจุดทูบสี่ดอกนี้ถึงสี่ครั้งถึงจะติด
ก็เลยคิดว่าตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ยอมเปิดทางให้
ว่าน้องต่อน่าจะอยากให้คนที่มาทำพิธีเปิดทาง
เป็นคนที่ผูกพันและเลี้ยงดูเขามามากกว่า

คุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ประสานเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกัน
บอกว่าอยากให้คนในครอบครัวมาทำพิธีหน่อย
ธรรมดาคราวก่อนเป็นใครทำ

แล้วก็มีนายพอพานเป็นคนมาจุดทุ่งจุดทูบ
อันนี้เป็นเรื่องของการค้นหาร่าง
ค่ะทีนี้ช่วงประมาณเก้าโมงสี่สิบเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยนำตาของเด็กก็คือคุณตาประสาน
ซึ่งนำตัวคุณตามาสอบที่สพบังหลวง

คุณตานะก็ตามข่าวมาตลอดเหมือนกัน
แล้วก็อย่างเมื่อวันเสาร์ก็ยังมีการกันอยู่เลย
ว่าไม่อยากให้ลูกสาวของตัวเองที่เป็นแม่เด็กเนี่ยนะคะ ต้องมาตอบคำถามกับหมอดูอะไรอีกแล้ว ห่วงความรู้สึกของลูก แต่พอลูกสารภาพ ใช่ฮะ
แบบนี้แล้วนี่คุณตาค่ะคุณตาบอกเลยนะ
บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าลูกสาวเอาหลานไปทิ้ง
แม่น้ำท่าจีนแบบนี้นี่เพิ่งจะรู้พร้อมทุกคนนะ
แล้วดูสิคุณตาเองก็อายุเยอะแล้ว
ตอนพ่อของนางสาวนอเดินทางมาที่สภ.บางหลวงนะทันทีที่ลงจากรถ
เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวเข้าห้องทันทีนะครับ
หลังจากที่พ่อได้เข้าห้องไปประมาณ สามสิบ นาที
แกขออนุญาตนะคุณ ออกมาสูบบุหรี่นอกห้อง ตรงนี้ฮะ ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าพอทราบไหม ค่ะ ใช่
ว่านางสาวนอลูกสาวเอาลูกไปทิ้งที่ริมแม่น้ำท่าจีน
พ่อตอบว่าไม่ทราบมาก่อนเลยทราบพร้อมทุกคน

หลังจากสูบบุหรี่เสร็จนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้พาพ่อของนางสาวนอเข้าห้องสอบต่อนะคุณนะ
ทีนี้มันมีข้อมูลครับที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการที่เอ๊ะ
ทำไมนางสาวนอถึงไม่รับสารภาพตั้งแต่แรก
เขาบอกว่ามีรายงานข่าวออกมานะว่านางสาวนอไม่รู้จะทำยังไง
เพราะกลัวติดคุกติดตารางไม่มีคนดูแลพ่อต่อ
พิการติดเตียงเลยเก็บเป็นความลับไว้ตลอด
และไม่คิดว่าจะเป็นข่าวไม่มีใครปริปาก
คุณผู้ชมตำรวจที่สอบก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่าง
ทำให้ไม่กล้าพูดข้อมูลเหล่านี้นะคุณผู้ชมฮะ
ต้องฟังจากทางมูลนิธิหนึ่งนะครับก็คือมูลที่วินวินคุณ
มูลที่นี้เข้าไปดูแลนางสาวนอตั้งแต่วันแรกในการค้นหาเด็ก

คุณผู้ชมฮะสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย
พบเจอและพูดคุยกับนางสาวนอมาตลอด
ก็คือต้องเข้าไปดูแลจิตใจของนางสอนอนะ
แล้วก็เข้าใจถึงหัวอกของนางสาวนอ
ที่ต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงเป็นอมพลึกเส้นเลือดในสมองตีบ

ทางมูลนิธิเข้าไปเพื่อให้นางสาวนอเข้าสู่กระบวนการอย่างสบายใจ
และเพื่อเปิดเผยความจริงอย่างเต็มที่

ซึ่งจริงเนี่ยคือทางมูลนิธิก็บอกนะคะ
ว่าตัวนางสาวนอเองก็เหมือนกับไม่กล้าแล้วก็ไม่เชื่อมั่น
ไม่กล้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
และบอกทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้ลูกต้องจากไปโดยไม่ตั้งใจ
คุณผู้ชมฟังการวิเคราะห์ของทางมูลที่นะ
แรกนางสาวนออยู่ในสถานการณ์ที่มีคนมารุมล้อม

แต่ทางมูลที่มาอยู่กับนางสาวนอตั้งแต่แรก
สบายใจและยอมเปิดใจพูดคุยมากขึ้น
นางสาวนอบอกว่าสามีไม่มีส่วนรู้เห็น
เพราะนางสาวนอกลัวหากสามีรู้อาจจะเกิดอันตราย
นี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดที่ไม่อยากให้ใครรู้
เพราะมีความรู้สึกว่าอยู่ในครอบครัว
ที่ไม่สามารถเปิดใจให้ใครฟังได้
แต่ภายหลังมาเปิดใจให้กับทางมูลที่

ว่าตัวนางสาวนออายุสิบเจ็ดแล้วก็เลี้ยงลูก
คลอดลูกคนเดียวทำทุกอย่างโดยที่ไม่มีใครช่วยดู
แล้วอย่างหนึ่งพอมาอยู่บ้านสามี

ดังนั้นตัวเธอก็เหมือนกับต้องรับภาระหลายอย่าง
แล้วก็ไม่รู้ว่าพอเกิดปัญหาจะไปปรึกษากับใครได้

มีการพูดคุยกับนางสาวนอมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็รู้สึกว่านางสาวนอเป็นคนน่าสงสารคนหนึ่ง
ทำให้เจ้าหน้าที่มูลที่ก็ร้องไห้ไปกับนางสาวนอด้วย
จนกระทั่งสามารถที่ทำให้นางสาวนอเปิดใจได้
ฟังเสียงประธานมูลนิธินะฮะประธานที่ปรึกษามูลนิธินะครับ คนที่ไม่รู้ก็อาจจะรู้สึกเกลียดชังว่าทำไมทำกับลูกแบบนี้ แต่พอเรารู้ข้อมูล
ลึกแล้วเนี่ย ในมุมอีกด้านหนึ่งของสังคมที่มันเป็นด้านมืดเนี่ย เป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่ง ซึ่งพอเรารู้เรื่องเมื่อวานเนี่ย ตัวอ้อเองก็ก็มีร้องไห้นะหนึ่งสงสารเด็กที่ที่ต้องต้องเกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยการพลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจ

ที่พอเขาเล่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ย
เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้ต้องมาเจออะไรขนาดนี้เหรอ
ด้วยความที่เขาเลี้ยงลูกคนเดียวไปคลอดลูกคนเดียว
อุ้มลูกเลี้ยงลูกคนเดียวทุกอย่างไม่มีใครช่วยดู
เด็กสิบหกสิบเจ็ดปีบางคนให้นมลูกยังไม่เป็นเลย

บ้านสามีก็ไม่ได้มีใครที่ชอบเขา
ที่เขาพูดอย่างนี้ไม่ได้มีใครชอบเขา

ในเมื่อหนูปรึกษาใครก็ไม่ได้
ทำไมถึงไม่บอกบอกแฟนวันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น

ห่วงแม่ ถ้าเขาโดนจับแม่จะอยู่ยังไง
ใครจะดูแลแม่เขาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
เนี่ยฮะทางด้านของมูลที่เองนะฮะ
ก็เปิดเผยเรื่องราวมาทั้งหมดนะ
ว่าทำไมนางสาวนอถึงไม่กล้าบอกนะครับ
ก็อย่างที่ประธานที่ปรึกษามูลที่บอกนะครับ

จะดูแลแม่ของนางสาวนอเรื่องการรักษาการทำกายภาพบำบัดนะครับ
แล้วก็เพื่ออะไรเพื่อให้นางสาวนอเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย

โดยที่ไม่ต้องพวงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะ
ใช่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้บอกว่าต้องจบเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาสำหรับนางสาวนอที่รับสารภาพออกมาแล้ว
แต่อย่างที่บอกกระบวนการเดียวที่ต้องทำตอนนี้สำคัญที่สุดตอนนี้
คือการค้นหาร่างของน้องต่อเต่าให้เจอ
นี่คุณผู้ชมนี่เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นนะ
เราตามความคืบหน้ามา ยี่สิบ กว่าวันนะ
จนกระทั่งนางสาวนอผู้เป็นแม่เปิดปากรับสาภาพนะครับ